หรือว่าภัยใกล้ตัวที่เรามองข้ามไม่ได้
สภาวะเรื่องของอากาศร้อนกับเรื่องของสุขภาพของคุณผู้ชมเอง
หลังจากที่เขาไปซ้อมแข่งรถที่บุรีรำก็กลายเป็นข่าวเศร้าของหลายวงการแหละ
เพราะว่าเขาก็คำบอร์ดอยู่หลายวงการทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของการแข่งรถอะเนาะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
โดยนายชนสวัสดิอัศวเหมอดีตนายกอบจจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะได้หมดสติขณะที่ซ้อมแข่งรถในสนามที่จังหวัดบุรีรำ
ในช่วงบ่ายวันพฤหัสสบดีนะคะก็ได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
พยายามยื้อชีวิตกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
แต่ว่านายชนสวัสดิ์ก็เสียชีวิตลงเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีของวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนั้นมีการเคลื่อนร่างของนายชนสวัสดิ์ขึ้นรถกู้ภัย
เช้ากลับมาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบ่ายสองที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็มีแกนนำกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าผู้นำและนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ได้ตั้งแถวรอรับพร้อมกับครอบครัวอัศวเหมที่มีนางจันแรมคุณแม่ของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะคะและนางสาว
และนางนันทิดาแก้วบัวสายค่ะอดีตภรรยาค่ะ
น้องเพลงอัศวะเหมนะคะรวมทั้งญาติพี่น้องคนใกล้ชิดมารอรับกันอย่างพร้อมหน้าด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทางครอบครัวได้นำหีบไม้สีขาวแกะสลักขึ้นตั้งนะคะพร้อมกับนำรูปของนายชนสวัสดิ์วางหน้าหีบ
ขณะที่ร่างของนายชนสวัสดิ์บรรจุอยู่ในโรงเย็นค่ะ
น้องเพลงลูกสาวเพียงคนเดียวก็ได้จุดทูปเทียนบูชาพระ
และนำพวงมาลัยวางบนหีบไม้กราบศพนะคะ
พิธีทั้งหมดจัดขึ้นเป็นการภายในบ้านนั่นเองค่ะ
ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกุลในฐานะเพื่อนแล้วก็พ่อของคุณเป๊กเสรณี
คุณเป๊กเป็นแฟนหนุ่มของน้องเพลงชนธิดาบอกว่า
ตามขั้นตอนอย่างเต็มที่นะคะมีการประคองอาการเอาไว้ได้จนถึงเที่ยงคืน
ซึ่งการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะเปรียบเสมือนสูญเสียญาติสนิทไปคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
โดยกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพนะคะบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะ
จะมีพิธีรดน้ำศพและช่วงหนึ่งทุ่มตรงจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
และจะมีพิธีสวดไปจนถึงวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนะคะ ยกเว้นวันที่ สอง เมษายนจะไม่มีพิธีสวดค่ะ
เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพกรมสมเด็จพระเทพนั่นเองค่ะ
และจะมีสวดทุกวันอังคารจนกว่าจะมีพิธีชาปนกิจค่ะ
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยขอเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ทางด้านของนายแพทย์ธนบูลนะคะซึ่งเป็นนายแพทย์ชำนาญพิเศษอายุรกรรมประสาท
สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ มีการออกมาพูดและเปิดเผยถึงเรื่องนี้
เพราะว่าได้รับความสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของโรคลมแดดหรือว่าฮิสโตรกนะคะ
คุณหมอค่ะธนบูลท่านบอกว่าเรื่องของ heat stroke นะคะ
การเสียชีวิตจากภาวะนี้มันเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ
คือคนส่วนมากอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นฮิสโตรกแล้วเสียชีวิต
แต่ส่วนใหญ่จะมาจากการที่คุณมีปัจจัยร่วมกับโรคอื่น
ถ้าคุณมีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจหรือโรคความดันโลหิตสูง
อาการของฮิสโตรกนั้นจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปและใช้เวลาเหมือนกัน
ร่างกายจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น
จนทำให้มันไปส่งผลกับการทำงานของระบบประสาท

พอร่างกายสูญเสียน้ำก็อาจจะเกิดภาวะตับวายไตวายกล้ามเนื้อสลาย

แล้วนี่แหละค่ะก็มักจะเกิดกับกลุ่มคนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง
นี่คือเป็นข้อมูลที่ขวัญเอามาฝากนะคะ
ใช่ครับแล้วก็การจากไปอย่างกระทันหันของคุณเอ๋
ก็จะส่งผลกระทบกับเรื่องของการเมืองของพรรคพลังประชารัฐ

เพราะเดิมทีก็วางตัวให้คุณเอ๋เป็นหัวหอก
ในการที่จะเอาสมุทรประการมาให้ได้ทั้งจังหวัด

ก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนกันในส่วนของพักพลังประชารัฐด้วย
แต่เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ด้วยนะครับ